บ้านไผ่ขอนแก่นกันอีกครั้งครับคราวนี้
สาวบ้านไผ่ถึงกับงงฮะนั่งเลี้ยงลูกอยู่
บ้านดีมีข้อความแชทมานะครับมาทวงเงิน
เธอเธอตกใจรีบไปแจ้งความนะครับแล้วก็ไป
ตรวจสอบที่ธนาคารเจอคนที่ชื่อนามสกุลเดียว
กับเธอมาเปิดหกบัญชีนะครับ นะฮะ นางสาวชนทิชาแจ่มเจริญ โอ้โห
นะครับอายุยี่สิบแปดปีชาวบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนำเอกสาร
จากธนาคารเข้าแจ้งความกับตำรวจสพบ้านไผ่นะครับ
ทั้งที่ไม่รู้ไม่เห็นเรื่องเงินอะไรมาเลยนะครับที่ทวงมา
นางสาวชนทิชาเล่าแบบนี้บอกว่าเธอเคยทำงานในโรงงานนะ
เพื่อนเธอเยอะเลยกระทั่งถูกออกจากงานกลับมาอยู่บ้านเลี้ยงลูก
ได้ประมาณสักเดือนหนึ่งแล้วช่วงเย็นวันก่อนครับ
ทวงเงินเธอ สามพันห้าร้อย บาท รายที่สองอยู่ที่มหาสารคาม
ทวงเงินเธอหนึ่งพันบาททั้งสองข้อความนะครับ
ส่งมาต่อว่าด้วยถ้อยคำหยาบคายสาบแช่งด้วยนะ
บอกถ้าไม่คืนเงินขอให้ครอบครัวเธอวิบัตินะฮะ
ทั้งคู่อ้างว่าถูกหลอกให้โอนเงินเข้าบัญชี ชื่อว่าชนทิชาแจ่มเจริญครับ
เรื่องนี้เธอแปลกใจมากเพราะว่าบัญชีนี้เนี่ย
ชื่อเธอจริงแหละแต่เมื่อเช็คไปมันไม่มียอดเงินใครโอนเข้ามา
จึงไปตรวจสอบกับธนาคารก็อย่างที่ผมนำเรียนไปแล้วเราก็บอกว่าเออใช่ค่ะ
มีชื่อเดียวกันนามสกุลเดียวกับเธอ
มาเปิดบัญชีถึงหกบัญชีนะครับ
แต่เลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลัก
ที่ใช้เปิดบัญชีไม่ตรงกับของเธอ
ธนาคารจึงออกเอกสารให้เอาไปแจ้งความครับ
มีคนทักเฟซบุ๊คเรามาค่ะว่า
คุณชนทิชาแจ่มเจริญนะคะ

คือเราก็แบบว่าเออเงินอะไรคะ
งงไม่เข้าใจแล้วก็พยายามที่จะอธิบายให้ฟัง
เขาก็พยายามที่จะส่งหลักฐานการโอนเงินต่าง
เราก็เลยไปเห็นในสลิปเงินนะคะว่าเออมันก็ชื่อนามสกุลเรา
แต่ทีนี้ก็เลยมาเอกใจตรงที่ว่าเออเลขบัญชีมันไม่ใช่ค่ะ
ก็เลยบอกพี่เข้าไปอยู่ว่าเออเลขบัญชีมันไม่ใช่บัญชีหนูนะ

ธนาคารเขาก็บอกว่าเออใช่ชื่อนามสกุลน้องจริง
แต่เลขบัตรประชาชนมันไม่ใช่น้องแล้วก็ไม่ได้เปิดที่สาขานี้นะ
เดี๋ยวพี่จะทำหนังสือรับรองให้ว่าน้องไม่ได้เปิดบัญชีเลขที่นี้
น้องใช้บัญชีนี้เพื่อที่จะมาแจ้งกับทางตำรวจว่าน้องเป็นผู้บริสุทธิ์
วิงวอนเลยคุณตำรวจขาตรวจสอบให้หน่อย
คนชื่อนามสกุลเหมือนเธอเนี่ยเปิดบัญชีหลอกคนอื่นเขาเดือดร้อนนะครับ
แล้วก็จะไปแจ้งความยังไงก็แนะนำกับเธอด้วย

น้องทั้งสองคนครับทัศนัยโคตรทองรสลินประกอบทันมีไหม

มีแต่เอารูปผมไปตั้งเป็นโปรไฟล์เฟซบุ๊ก
เป็นของปลอมแล้วก็ไปหลอกผู้หญิงว่าเป็นผม
หลอกคุยให้เขารักแล้วก็ไปแบ็คเมย์เอารูปเขามา

คืออันนั้นชื่ออาจจะไม่เหมือนจริง
ตั้งใจเอาไปหลอกคนอื่น

เหมือนทั้งชื่อทั้งนามสกุลเลยแต่เขียนผิดกันนิดเดียว

ถ้าใครเอาไปใช้ในทางที่ผิดกฎหมายนะฮะ